อีกหนึ่งเรื่องราวค่ะ มีการร้องเรียนบนโลกโซเชียลครับ
ผู้ประกาศข่าวชื่อดังนะคะ ใช่พี่ตานารากรนะคะ พี่ตานารากร
ก็ออกมาโพสต์เรื่องราวเพราะว่าถูกหลอกให้โอนเงิน
เขาบอกว่าจะไปช่วยเหลือน้องหมาน้องแมวถูกให้โอนไปหลายครั้งนะคะ
ต้องติดตามเรื่องนี้พร้อมกัน นางสาวนรากรติยายนนะคะ
ผู้ประกาศข่าวพร้อมนายตุลบุญนาคแอดมินเพจคนรักหมา
เดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวนตำรวจนครบาลวังทองหลาง
เพื่อแจ้งความดำเนินคดีกับผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ชื่อณปรางมณีน้อยหนาทองอนันต์ค่ะ
ในข้อหาช่อโกงหลังถูกหลอกให้โอนเงินช่วยเหลือเป็นค่ารักษาสัตว์
มูลค่ารวมกว่า สามหมื่น บาทเลยนะคะ
ซึ่งนางสาวนารากรก็บอกว่าเมื่อเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ
ผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ชื่อน้าปรางมณีน้อยหนาทองอนันต์เนี่ยได้ทักแชทมา
ขอให้ช่วยบริจาคเงินช่วยเหลือสุนัขและก็แมวที่ป่วย
ซึ่งตัวเธอซึ่งเป็นคนรักสัตว์อยู่แล้วก็เลยโอนเงินช่วยเหลือไปให้
โดยยอมรับว่าพลาดเองค่ะที่ไม่ได้ตรวจสอบ
แม้จะรู้สึกเอกใจที่ถูกผู้ใช้ เฟซบุ๊ก คนนี้เนี่ยทักแชทมาเพื่อขอเงินอีกกว่าสิบครั้ง
อ้างว่าเป็นค่าน้ำค่าไฟแล้วก็ค่าอาหารสัตว์

คือเขาก็จะอธิบายว่ามันมีหมาที่เป็นโรคต้องได้รับวัคซีนด่วน
ถ้าไม่ได้รักษาจะต้องตายแน่นอนจะต้องตายหลายตัวอะไรอย่างเงี้ยคือถามว่าสงสัยไหมสงสัย
แต่ด้วยความที่เราคิดว่าถ้าเราไม่ให้เขาเนี่ยเอ้ยไอ้แมวที่ที่ป่วยอยู่หรือหมาเนี่ย
จะไม่ได้รับการรักษาเราก็กลัวแบบนั้นเราก็เลยรีบโอนเงินไปให้
เราพร้อมจะเชื่อสำหรับคนที่ตั้งใจที่จะช่วยช่วยสัตว์ช่วยหมาช่วยแมวช่วยคน
เราพร้อมจะช่วยเราก็เลยเราก็เลยไม่สงสัย
จนกระทั่งวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมที่ผ่านมานะคะ
เขาแจ้งความกับตำรวจกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีค่ะ
ก็ให้ดำเนินคดีกับผู้ใช้ เฟซบุ๊ก คนนี้นะคะ
ก็เลยติดต่อไปยังนายตุลเลยทราบว่าถูกหลอก

พบว่ามีคนที่ถูกเจ้าของ เฟซบุ๊ก คนนี้หลอกกว่า สิบ ราย
รวมมูลค่าความเสียหายเนี่ยกว่าหลักล้านบาทนะคะ

ขณะที่คุณเก๋ชลดาเมฆราตรีค่ะ
ประธานมูลนิธิเดอะวอยซ์เสียงจากเรา

ก็ได้เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวี
โดยเธอได้แนะนำวิธีป้องกันแล้วก็ตรวจสอบเพจต่าง

บอกว่าถ้าพบเห็นการขอรับบริจาคเงินหรือทรัพย์สินเพื่อช่วยเหลือสัตว์

ให้ตรวจสอบประวัติเพจหรือบุคคลที่รับบริจาคก่อนเป็นอันดับแรก
ว่ามีที่มาที่ไปเชื่อถือได้หรือเปล่า
หรือเคยกระทำในลักษณะนี้แล้วถูกร้องเรียนหรือเปล่า
สอง ตรวจสอบว่าเพจหรือบุคคลดังกล่าวมีการแจกแจงบัญชีรายรับรายจ่าย

เพื่อเป็นหลักฐานข้อเท็จจริงให้เราได้ทราบความโปร่งใส
มีการอัปเดตข้อมูลของสัตว์ที่จะให้ช่วยเหลืออย่างสม่ำเสมอ
เช่นอาการล่าสุดเป็นยังไงจะต้องช่วยเหลืออีกยังไงบ้าง
รวมถึงเบอร์โทรศัพท์ของสัตวแพทย์หรือสถานพยาบาลที่รับรักษานะคะ
ควรสอบถามอาการของสัตว์จากเบอร์โทรศัพท์ของสถานพยาบาลที่รับรักษา
ว่ามีการนำสัตว์เหล่านั้นเนี่ยไปส่งรักษาจริงหรือเปล่าแล้ว
ก็ห้าค่ะควรสังเกตความผิดปกติของเพจ
ถ้าหลีกเลี่ยงการตรวจสอบหรือตอบข้อสักถาม
ให้ตั้งข้อสงสัยเลยว่าน่าจะเป็นมิจฉาชีพนะคะ
คือถ้าเราถามไปแล้วเอ๊ะทำไมไม่ตอบมาสักทีหรือว่ายังไงเนี่ยนะ ก็ต้อง เนี่ย อืม ใช่
ข้อสังเกตที่เขาให้มาดีนะครับ
เพราะว่าบางคนเห็นเป็นข่าวในการช่วยเหลือเราก็ใจบุญไง อยากจะช่วย
โอนไปเลยโอนเงินไปเลยให้ไปเลยอย่างนี้ต้องตรวจสอบกันก่อน
พยายามขุดไปลึกหน่อยว่าคนนี้เนี่ยน่าเชื่อถือหรือเปล่า
เผื่อเคยมีประวัติมีอะไรมันจะขึ้นมาเลยนะคะ